ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้นะคะมีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
คือมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาไปเคลียร์ปัญหาหัวใจ
มีรอปภอีกคนนึงเนี่ยเหมือนกับเขาก็มาช่วยเอากระบองตีหัวครับ
คนที่พยายามจะไปเคลียร์ก็เลยชักมีดออกมาจะแทง
รอปภคนอื่นวินรถจักรยานยนต์คนอื่นเขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็เลยมาห้ามพยายามจะจับตัวคนที่มีมีดนะคะ
แต่คนนี้เขาวิ่งหนีเขาก็ถ่ายคลิปตามเลยนะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
เรียกตำรวจเรียกตำรวจเลย

เรียงเหตุการณ์แบบนี้นะคะผู้ชายเนี่ยค่ะที่วิ่งหนีนะคะ

แต่เคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยถูกรอปภอีกคนเอากระบองตีหัว
ตัวนายชายศก็เลยจะเอามีดแทงแต่จังหวะนั้นเนี่ย
ก็มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างมีรอปภคนอื่นมีพลเมืองดีเขาเห็น
ก็เลยพากันวิ่งไล่จับตัวนายชายศนายชายศก็วิ่งหนี
มือยังถือมีดนะแล้วก็วิ่งหนีไปสุดท้ายนายชายศยอมแพ้
นั่งตรงบันไดค่ะ แล้วก็ใช่โทรศัพท์หาแม่ ตัดพ้อกับแม่
โอ้บอกว่าเนี่ยภรรยาหนอกใจไปมีชายอื่นก็เลยมาก่อเหตุนี้
มอบตัวแล้วเดี๋ยวรอตำรวจมาก่อนจะไม่ทำร้ายใคร
สุดท้ายก็ถูกจับแบบเนื้อตัวเปื้อนเลือดนะคะ
อยู่แต่ว่าจะว่างมีดว่างมีดทุกอย่างจบบ่มีหนัง มันดีๆเลยมันขอดใส่หัวมาเลย แต่ว่าจะไปแทงมัน
นายชายศก็บอกว่ายังไม่ได้แทงใครที่เลือดเปื้อนเต็มตัว
เพราะว่าถูกกระบองตีหัวหัวแตกนะคะ
ตำรวจสนลุมพินีไปจับนะคะแล้วก็นำตัว
นายชายศไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักค่ะ
จังหวะที่ตำรวจเข้าไปรวบตัวนี่นะคะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปค่ะ
รถไฟฟ้าอโศกใกล้กับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งอะนะคะ
ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เป็นพลเมืองดี
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปค่ะ

เขาเห็นรอปภของรถไฟฟ้าสองคน
เดินตามผู้ชายคนนึงที่เนื้อตัวเปื้อนเลือด

วิ่งหนีออกมาจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็วิ่งไปลงสถานี
รถไฟใต้ดินแล้วก็ไปขึ้นทางฝั่งซอยคาวบอย วิ่งข้าม
ถนนย้อนกลับมาที่รถไฟฟ้า บี ที เอส อโศกอีกรอบนึงวิ่งไปแบบนี้ค่ะ
พลเมืองดีเขาช่วยกันหมดนะคะช่วยกันวิ่งตามสุดท้ายไปจับ
ได้ทางขึ้นรถไฟฟ้า ตัวผู้ชายคนนี้เขาก็เลือดเต็มอะ
นะหัวแตกอะนะคะผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าทำงานเป็นรอปภ.
ที่เดียวกับรอปภที่มีเรื่องกันนั่นแหละแต่ว่าตัวเขา
ออกกะแล้ว ก็เลยไปเคลียร์ปัญหาเป็นเรื่องชู้สาว
บนสถานีรถไฟฟ้าเลยแต่เคลียร์กันไม่ลงตัว
เลยมีการต่อสู้กัน ตัวนายชัยยศนะคะตัวคนที่มีมีดอะนะ
เขาบอกว่า เขาว่าถูกตีหัวก่อนหัวแตกนะ แต่ว่าตัวนายชัยยศ
คนที่มีมีดเนี่ยเหมือนกับโวยวายโวยวายอะค่ะ
บอกว่าไม่ได้นอนมาห้าวันแล้วเครียดภรรยาไม่กลับบ้าน
ภรรยาไปอยู่กับรอปภอีกคนเป็นเพื่อนร่วมงานกัน

เดี๋ยวฟังพลเมืองดีเขาเล่าเหตุการณ์ค่ะ รปภอีกสองคนเขาวิ่งตามมา เดี๋ยวพวกผมก็นั่งอยู่ที่วินนี้ก็คือ ก็คือเห็นเขาร้องร้องขอความช่วยเหลือแบบว่าให้ช่วยเขาหน่อยพวกรปภนะให้ช่วยโทรบอกตำรวจให้หน่อยช่วยจับหน่อยประมาณนี้ถ้าไม่มีก็คือ ไม่มีใครกล้าเข้าเข้านะ แต่ก็ไล่กันมาไล่กันมาก็ข้าม
นมานี่แล้วเขาไปนั่งอยู่ตรง บี ที เอส พักหนึ่ง บันไดข้างล่างพักหนึ่ง แล้วเขาก็เดินขึ้นไปข้างบน
ก็บอกว่าไม่ต้องขึ้นไป แต่เขาฟังนะเขาเขาสติดีนะ
เขาแบบแบบเขาเขายังจำได้หมดนะครับ
แล้วก็ไปนั่งอีกพักนึงแล้วเขาบอกว่าเขายอมมอบตัวแล้วแหละ
ที่หัวนี้เลือดอาบเลยตอนเขาล้างออก
เอาน้ำเอาน้ำดื่มให้แล้วเขาดื่มน้ำเสร็จแล้วเขาล้างเลือดออก
เขาก็ทั้งพูดโทรศัพท์เรื่องของชีวิตเขาแหละ
เรื่องปัญหาของเขาไม่น่าจะเมาแต่ว่า
แต่ถ้าให้เพียหรือว่า แบบคิดมากน่าจะใช่
ทีมข่าวไปคุยกับทางพันธุ์ตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่ง
ผู้กำกับสนลุมพินีนะคะทางตำรวจบอกว่ามันก็เป็นการทะเลาะวิวาดกัน
ระหว่างนายวินยูนรอปภรถไฟฟ้าสถานีอโศกกับนายชัยยศ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหาทะเลาะวิวาสนะคะคือ
ก็รับไม่ได้ที่ภรรยาปันใจไปอยู่กับเพื่อนร่วมงาน
ส่วนนายวินยูนหัวหน้างานก็ให้ย้ายไปประจำที่สถานีอื่นด้วยนะคะ
ป้องกันกลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำค่ะ
ทางการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยบอกว่า
เป็นเรื่องทะเลาะวิวาสส่วนบุคคล
ไม่ได้กระทบกับการเดินรถหรือการให้บริการของรถไฟฟ้านะคะ
แต่วิ่งหนีลงรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยฮะ

เหนื่อยฮะสุดท้ายก็ต้องยอมหมดแรงนะครับ